ผู้เสนอกฎหมายชี้แจงเชิญนะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ

ไม่ค่อยดีนะ

ทำไม ร่างของพรรค พรรคประชาชน

แก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดหนึ่ง

สอง ส
สรที่ผ่านมา

ศูนย์ ปีห้าศูนย์
ก็ไม่เคยมีข้อห้าม

หมวดหนึ่ง

อำนาจอธิปไตย
เป็นของประชาชน
แล้วจะไปกำหนดประชาชนว่า ห้ามแตะตรงนี้ ห้ามแตะตรงนั้น
มันขัดแย้งกัน เราต้องเชื่อในระบอบประชาธิปไตย
ผมเชื่อว่าสสร ที่จะได้รับเลือก ในประเทศไทยนั้น
จะมีความหลากหลาย ไม่ต่างกับ รัฐสภาแห่งนี้
โดยเฉพาะไม่ต่างกับ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร
จะมีหลายทัศนะ หลายความคิด และหน้าที่ของสสร.
คือการไกล่เกลี่ยหาทางออกที่ดีที่สุด
ดูว่าเสียงส่วนใหญ่ ไปทางไหน
ตลอดเวลาการเมืองไทย ปัญหาเกิดขึ้น
พระผู้มีอำนาจไม่ไว้ใจประชาชน
ถึงได้เกิดรัฐประหารบ่อย
แต่ถ้าเราจะเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ประชาชนไม่ใช่เด็กๆที่ จะมีผู้ใหญ่ มาบอกว่า
คุณห้ามพิจารณาเรื่องนี้ คุณห้ามแตะเรื่องนั้น
คนที่จะบอกประชาชนเป็นใคร
แสดงว่าคนที่บอก มองตัวเองว่าใหญ่กว่า ประชาชน
เพราะฉะนั้น ในส่วนผมเชื่อว่า
ในส่วนของหนึ่งแสนรายชื่อ
ที่ ลงชื่อ รับรองเสนอ เสนอร่างของเราเนี่ย
ก็จะมีความคิดเห็นที่หลากหลาย
แค่ได้ยินสมาชิกหลายท่าน
อาจจะวาดภาพ ลบเกินไป

เราเชื่อเรื่องสิทธิเสรีภาพ
อันนี้ก็คือเหตุที่เราไม่กำหนดว่าห้ามแก่
หมวดหนึ่ง หมวดสอง
เรามองว่าเราต้องไว้ใจประชาชน
ที่จะทำในสิ่งที่ ตรงกับ
ที่จะนำประเทศไปไปข้างหน้า
เราเองก็ไม่ได้คิดว่า
หมวดหนึ่งหมวดสองมันแก้ไม่ได้เลย

ที่ผ่านมาก็เคยมีการแก้
อันนี้ก็คือ เหตุผลในส่วนนี้
แล้วรับเงินต่างประเทศ
อันนี้จริงๆไม่อยากจะพูดมาก
คือ มันเป็นธรรมดา ที่ องค์การพัฒนาเอกชนในประเทศไทย
รวมถึงสถาบันที่มีชื่อ
หลายสถาบัน รับทุน จากหน่วยงานในต่างประเทศ
ไม่ได้แปลว่าถูกชี้นำ
ไม่ได้แปลว่าถูกบงการ
แล้วผมรับรองได้ ในฐานะ เป็นผู้ก่อตั้งไอลอว์
ว่า ในองค์กรของไอลอเอง
ก็ไม่เคยมีใครสามารถ มาบงการ การทำงานของไอลอว์ได้

ทีนี้จะขอยกให้คุณ ยิ่งชีพและชี้แจง
ในประเด็นอื่นตามโดยคุณธีรนุชครับ

ขออนุญาตให้เป็นคุณจิรนุชครับ
เพลินประเด็นที่อยากจะชี้แจงหรืออยากจะตอบเนี่ย
คงต่อเนื่องกับประเด็นที่อาจารย์จรได้ได้เอ่อ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะขออภัยลืม
ประเด็นที่ต้องการจะชี้แจงเนี่ยคงเป็นประเด็นที่สืบเนื่อง
กับที่ทางท่านอาจารย์จรได้ได้กล่าวไปบ้างแล้ว
คือเราตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นว่าเราไม่อยากจะหยิบประเด็น
ที่ไม่ใช่สาระสำคัญของการแก้ไข
หรือยัตติที่เราเสนอในวันนี้มาพูด
แต่เนื่องจากมีข้อกังวลนะคะ

เป็นข้อกล่าวหาที่หากเราไม่ชี้แจง
เราไม่ตอบเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้น
ด้วย เราก็จะถูกบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นเราก็คงเป็นเช่นนั้นจริงสิ
เราถึงไม่ลุกขึ้นมาอธิบายหรือชี้แจงใด
อาจารย์จรพูดไปนะคะในการทำงานขององค์กรพัฒนาเอกชน
ดิฉันอยู่ในแวดวงของงานองค์กรพัฒนาเอกชนมากว่าสามสิบปีนะคะ
ตลอดระยะเวลาสามสิบปีเนี่ย
ในงานพัฒนาสังคมไม่ว่าจะเป็นการทำงาน
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อเอส
การที่ทำเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก
การทำเรื่องของนักโทษทางการเมืองทั้งหลาย
สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นบนเจตนารมณ์
ของผู้ที่ทำงานในการส่งเสริมการพัฒนาสังคมที่ดีกว่าในประเทศไทย
เราเองคงไม่อยากที่จะต้องการไปรับเงินจากต่างชาติ

ถ้า องค์กรรัฐหรือกองทุนที่จัดตั้งโดยรัฐจำนวนมาก
มีความเป็นอิสระและใจกว้างเพียงพอที่จะ อนุมัติงบประมาณให้กับองค์กรที่ทำงานในสิ่งที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ต่อรัฐ
แต่ เชื่อว่าทุกท่านก็ทราบดีว่าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นในสังคมที่ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเป็นฝันลอยซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้
แล้วแน่นอนเมื่อเราต้องการที่จะทำงานในสิ่งต่างเหล่านี้
เราก็แสวงหาแหล่งที่ พร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณ
เรียกง่ายๆว่าเอ่อคือเราไม่ได้รับจ้างทำงานนะคะ
เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่จะมีแหล่งทุนไหน
มาเป็นเจ้านายแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็สั่งบอกว่าให้เราทำอะไร
สิ่งที่เราทำก็คือเราเสนอว่าเราต้องการทำอะไร
เรามีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้

ถ้าสิ่งที่เราเสนอเป็นความดีงามที่เห็นชอบร่วมกัน
แหล่งทุนทั้งหลายซึ่งจะเป็นแหล่งทุนที่เขาก็มีระบบกฎหมาย
ในประเทศต่างตรวจสอบและถ่วงดุลอยู่แล้วนะคะ
กระบวนการรับทุนขององค์กรพัฒนาเอกชนจำนวนมากเป็นไปโดยโปร่งใส
ไอลอเองก็เป็นหนึ่งองค์กรที่การรับทุนทั้งหลาย
ไม่เคยทำในลักษณะของการงุบงิบและปิดซ่อน
เพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่าข้อกล่าวหาที่พยายามจะบอกว่า
การรับทุนต่างชาติเป็นการพยายามเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซง
ฉันคิดว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ เกินจริงไปมากเกินเลยไปมาก
แล้วก็สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าการพยายามนำข้อกล่าวหาเหล่านี้เนี่ย
มาทำลายแล้วก็บรรทอนความเป็นจริงที่ว่า
ความต้องการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนหนึ่งแสนกว่าคน
นี่เป็นความต้องการของประชาชนไทยค่ะ
ไม่ได้มีแต่งทุนไม่ได้มีต่างชาติที่ไหน มาเป็นผู้กำหนดหรือบงการ
เพราะฉะนั้นดิฉันอยากให้ข้อกล่าวหาในลักษณะที่พูดเช่นนี้เนี่ยมันควรจะจบไปแล้วนะคะ
การนำพาให้ประเทศชาติไปสู่การเปลี่ยนแปลงและแก้ไขในทางที่ดี
เพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่าวาธกรรมลักษณะทำนองนี้ขอเถอะค่ะ
คือมันมันเหนื่อยแล้วมันไร้สาระมาก
เรามีงานใหญ่ที่เราต้องทำ
มีเรื่องที่เราต้องปรึกษาหารือกับประชาชน

ขอนะคะเรื่องนี้ขอบคุณค่ะ

ขออนุญาตชี้แจงครับท่านยังยังไม่จบ

แล้วก็เรียนสมาชิกสภาทุกท่านนะครับ
ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ทำการบ้านศึกษาร่างที่พวกเราเสนอมา
แล้วก็นำมาถกเถียงแลกเปลี่ยนในเนื้อหา บางประเด็นนะครับ
แล้วก็หลายประเด็นก็ไม่ใช่ประเด็นในเนื้อหานะครับ
ตัวอย่างเช่นประเด็นเรื่องว่าอันนี้เป็นร่างของคณะราษฎร

อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องน่าเสียใจนะครับ
แต่ผมคงห้ามจินตนาการของท่านไม่ได้นะครับ
แต่ถ้าท่านศึกษาทำการบ้านแม้เพียงสักเล็กน้อยเนี่ย
ท่านก็จะทราบว่าเราเริ่มต้นกิจกรรมเพื่อการเข้าชื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมปีนี้นะครับ
ส่วนคณะราษฎรเนี่ยเพิ่งประกาศตั้งเมื่อประมาณต้นๆเดือนตุลาคม

ก็ขอพูดเท่านี้แล้วกันนะครับ
ขอตอบคำถามในประเด็นที่หลายท่านตั้งประเด็นในเนื้อหานะครับ

แล้วก็จะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ศึกษามาอย่างละเอียด
แล้วก็หยิบประเด็นในทางเทคนิค กฎหมายนิติวิธีต่างๆ
ขึ้นมานำเสนอเพื่ออุดรอยรั่วของร่างที่เราเสนอมานะครับ
โดยยังถึงตอนนี้นะครับผมฟังมาสามชั่วโมงได้
ยังไม่มีสมาชิกสภาท่านใด
ที่เห็นค้านในหลักการความฝันทั้งห้าข้อของเรานะครับ
ความฝันที่เราอยากจะมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีเอง
โดยไม่มีกลุ่มคนพิเศษมีอำนาจเหนือประชาชนนะครับ
ความฝันที่เราจะมีองค์กรอิสระที่มีที่มาเป็นอิสระ
ไม่ได้มีที่มาจะยึดโยงกับคนที่เขาต้องตรวจสอบ
เหล่านี้ไม่มีใครคัดค้านเลยนะครับผมก็ดีใจนะครับ
แต่ในรายละเอียดผมเรียนอย่างนี้นะครับท่าน
วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ผมได้เข้ามาที่ห้องประชุมแห่งนี้นะครับ
ผมไม่เคยทำงานในวงการนิติบัญญัติ
เจ้าหน้าที่ของเราทีมงานของเราไม่มีใคร
เคยทำงานในวงการนิติบัญญัติทั้งในรัฐสภา
ในคณะกรรมการกฤษฎีกาและในสถานที่ต่างๆนะครับ
เรามีเพียงหลักการที่เราต้องการอยากจะเห็น

ดังนั้นเวลาที่ท่านติดใจในประเด็นต่างว่า
รับไปก่อนเรื่องนี้แล้ววาระสองจะทำอย่างไร
จะแก้ไขหลักการจะแก้ไขอะไรข้างหน้าได้เพียงไรเนี่ย

ถ้าท่านเห็นด้วยในหลักการใหญ่ๆด้วยกัน
ว่าเรามีความฝันอยากจะเห็นประเทศที่มีระบอบการเมืองปกติร่วมกัน

และผมวิงวอนขอความช่วยเหลือ
ท่านสสสวทั้งหลายที่ท่านอยู่ในสภามานาน
ท่านหลายสิบปีท่านมีประสบการณ์มากกว่าผม
ท่านรู้ว่าปัญหาในทางเทคนิคการนิติบัญญัติจะต้องแก้ไขอย่างไร
ผมรบกวนให้ท่านช่วยแก้ไขมันในวาระสอง
เพื่ออุดรอยรั่วที่เราไม่อยากจะเห็นด้วยกันนะครับ
ตัวอย่างเช่นประเด็นที่ท่านสวมนเทียนและท่านกรณิตได้ตั้งขึ้นมานะครับ
เรื่องการยกเลิกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
ท่านยังอยู่ไหมครับไม่ทราบ พอดีไม่เห็น

การยกเลิกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั้นอาจจะมีผลเป็นการนิรโทษกรรมคดีทุจริตนะครับ
ผมยืนยันตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าหลักการที่เรานำมาเสนอในวันนี้
คือเราไม่ต้องการเห็นการนิรโทษกรรมไม่ว่าใครก็ตาม
รวมทั้งนักการเมืองคดีทุจริตและคอสชด้วยนะครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านกังวลว่า ร่างของเราจะเปิดโอกาสให้มันตีความไปสู่จุดนั้นได้อย่างไร
การที่เราเสนอยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็เพื่อเสนอยกเลิกที่มาที่ไม่ชอบทำขององค์กรอิสระนะครับ
ถ้าท่านกังวลประเด็นอื่นผมรบกวนท่านช่วยแก้ไขปัญหาประเด็นนี้ในวาระที่สองที่สามต่อไปด้วยนะครับ
หลายท่านครับตั้งประเด็นมาว่าเห็นด้วยบางประเด็นแต่ไม่เห็นด้วยบางประเด็น
แล้วเสนอมาพร้อมกันทั้งหมดท่านลำบากใจที่ต้องรับ
ผมก็เรียนว่าผมก็เห็นใจท่านนะครับแต่ว่าเราเป็นภาคประชาชนเราไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าชื่อกันแล้วเสนอพร้อมกันหลายๆฉบับ
ประเด็นแยกเป็นสิบฉบับถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องทำฉบับละ ห้าหมื่น ชื่อ
หนึ่งฉบับใช้กระดาษแสนใบสิบประเด็นก็ใช้กระดาษล้านใบผมคิดว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองจนเกินไปและเป็นภาระกับภาคประชาชนมากจนเกินไป
เราจึงจำเป็นต้องรวบรวมหลักการทั้งหมดความฝันทั้งหมดที่เราอยากจะเห็นแล้วเสนอมาในทีเดียว
ซึ่งผมหวังว่าถ้าท่านไม่ได้เห็นค้านในหลักการใหญ่ๆเราก็น่าจะรับกันได้นะครับ
ท่านสวเฉลิมชัย ขออภัยผมอาจจะจำชื่อท่านไม่ได้ที่ท่านที่ตั้งประเด็นเรื่องการปฏิรูปประเทศนะครับ
ท่านถามว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศในรัฐธรรมนูญมีปัญหาอย่างไรจึงต้องเสนอให้ยกเลิก
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการปฏิรูปประเทศเป็นเรื่องดี และไม่มีใครที่ไม่อยากเห็นประเทศนี้ถูกปฏิรูป
เพียงแต่ว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศต้องเดินหน้าไปแบบมีส่วนร่วมครับผม
ที่มาของคณะกรรมการ ปฏิรูปประเทศที่มาเขียนแผนการปฏิรูปประเทศอยู่ในปัจจุบันนี้
ทั้งหมดเขียนไว้ดูดีว่าให้ตั้งโดยคณะรัฐมนตรี แต่ก็ตีกรอบเวลาว่าให้ตั้งภายในคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้ว คือภายใต้รัฐบาลคสชนะครับ
จากการแต่งตั้งมาหนึ่งร้อยยี่สิบท่านถ้าผมจำไม่ผิด มีสี่สิบหกท่าน ที่เคยถูกแต่งตั้งก่อนหน้านี้ให้ปฏิบัติหน้าที่ปฏิรูปประเทศในสภาปฏิรูปแห่งชาติ
และต่อมาก็ถูกแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งให้ปฏิบัติหน้าที่ในสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศมาแล้วอย่างน้อยสองสมัย แล้วก็ถูกแต่งตั้งมาอีก
และบางท่านก็ยังถูกแต่งตั้งเข้ามาในสภาแห่งนี้อีกนะครับถ้าการปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้ด้วยมือท่านเหล่านั้นสำเร็จไปนานแล้วครับ
แผนการปฏิรูปถูกเขียนขึ้นมา สามพัน กว่าหน้า ผมไม่แน่ใจว่ามีท่านสมาชิกสภาคนใดมีโอกาสได้อ่านจนจบ สามพัน กว่าหน้าหรือเปล่า
แต่มันถูกอนุมัติมาโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดที่แล้ว
ซึ่งหลายท่านก็ถูกแต่งตั้งมาอยู่ในสภาชุดนี้

เรียนตรงผมได้พยายามอ่านแล้วหลายด้านหลายฉบับ

เราเห็นครับว่ามีหลายอย่างที่เป็นหลักการที่ดี

แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศจะใช้บังคับอย่างไร
เนื่องจากกระบวนการมันเขียนเอาไว้ว่า
ข้าราชการหน่วยงานรัฐทุกคน
ต้องปฏิบัติตามแผนปฏิรูปประเทศ

ครอบคลุมทุกมิติทุกเรื่องทุกรายละเอียด
และคนที่จะตีความว่าใครมีใครปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง

ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเป็นประธาน
และมีกรรมการท่านอื่น

ดังนั้นเราจึงมีปัญหาในทางกระบวนการ

เนื้อหามีส่วนที่ดีและมีส่วนที่ไม่ดี
แต่ถ้าจะปฏิรูปประเทศควรต้องเริ่มต้นกันใหม่

ที่ท่านติดใจประเด็นเรื่องการปฏิรูปการศึกษา
ที่ท่านบอกว่ามีการออกพระราชบัญญัติไปแล้ว

แต่ไม่ทราบท่านตั้งประเด็นขึ้นมาทำไม
เราเสนอยกเลิกรัฐธรรมนูญหมวดสิบหก
เราไม่ได้เสนอยกเลิกพระราชบัญญัติ
และเมื่อเสนอยกเลิกรัฐธรรมนูญไปแล้ว
พระราชบัญญัติและนโยบายต่าง

ท่านน่าจะกังวลไปเองนะครับ
รู้สึกว่าท่านที่ถามไม่ได้อยู่แล้วนะครับ

สุดท้ายนะครับที่ท่านเฉลิมชัยเครืองาม

ท่านอธิบายได้ดีมากนะครับ

ท่านพยายามจะบอกว่า

ผมเรียนว่าเจตนาของเราเป็นอย่างนี้นะครับ

องค์กรอิสระที่มีที่มาจากคอสอชอ

และให้เลือกกกตและสารรัฐธรรมนูญชุดใหม่
ในทันทีตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่

นี่คือกระบวนการและขั้นตอน

อะไรจะรักษาการแล้วอะไรจะเป็นศูนยากาศ

ผมขอร้องให้ท่านช่วยคิด

เราไม่มีทางมีเจตนาที่อยากจะสร้างศูนยากาศ

แต่ว่าภายใต้หลักการที่เราอยากจะเห็นนี้
ภายใต้ความฝันที่เราอยากจะเห็นร่วมกันนี้

เพื่อให้มันเป็นจริงได้โดยประเทศไม่มีสุญญากาศ

เราจึงไม่สามารถเสนอได้ในขั้นตอนแรก

และช่วยเราในการแก้ปัญหานี้ในวาระที่สอง